ค่ะก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างเครียดว่าตัวเองจะได้ไปแข่งไหม

พอได้ทราบผลแล้วก็รู้สึกโล่งอกว่าตัวเองก็ คือที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเราก็ก็กดดัน
กีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้อะค่ะเมย์ก็ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทีมงานที่ คอยช่วยเมย์แล้วก็
วันนี้นะครับน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงมือสี่ของโลกในปัจจุบันนะครับ
ก็กล่าวความรู้สึกทั้งน้ำตาเลยครับหลังจากที่แถลงผลการไต่สวนของคณะกรรมการไต่สวนการใช้สารต้องห้ามสหพันธ์แบดมินตันโลก
โดยมีผลทันทีหลังจากพิจารณาเร่งด่วนเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
การแถลงข่าววันนี้นะครับน้องเมย์นั้นปรากฏตัวพร้อมกับคุณหญิงปฐมาลีสวัสดิ์ตระกูล
นายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
นายภัยศาลรังศรีกิจโพอุปนายกสมาคม
นางกรรมลาทองกรผู้อำนวยการโรงเรียนแบตมินตันบ้านทองหยอด
นายพัฒพลเงินศรีศุกร์ผู้ฝึกสอนโรงเรียนบ้านโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด
แล้วก็น้องเมย์นะครับได้กล่าวขอบคุณสมาคมครอบครัวและแฟนกีฬาที่อดทนรอลุ้นผลไปด้วยกัน
หมายต่อจากนี้ก็คือการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ได้ครับ
แล้วต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของเมย์แล้วค่ะโดยการที่ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมากลับมาให้คนไทยให้ได้
เพราะว่าจริงแล้วเมย์ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองก็เหมือนหมดโอกาสตรงนี้ไป
แต่ว่าถ้าเมย์ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ขณะที่คุณหญิงปัทมานายกสมาคมนะครับเปิด เผยว่า สมาคมนั้นได้ รับแจ้ง ผลการตรวจ พบสารต้องห้ามเมื่อ วันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเราต้องทำทุก อย่างเพื่อให้เสร็จสิ้นก่อนสิบแปด กรกฎาคมค่ะ
เรื่องนี้ต้องชื่นชมสมาคมกีฬาแบดมินตันนะครับเพราะว่าใช้เวลาไม่นานนะครับในการช่วยให้น้องเมย์นั้นพิสูจน์ความบริสุทธิ์จากข้อกล่าวหาครับ
และทันทีที่มีการแถลงข่าวเสร็จสิ้นครับความเคลื่อนไหวต่างๆในโลกโซเชียลนะครับแฟนกีฬาแบดมินตันเนี่ยก็แสดงความยินดีกับน้องเมย์ที่พ้นข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะคนนี้ต้องไปติดตามกันหน่อยก็คือหนุ่มตะวันปัณวิทย์ทองน่วมนะครับซึ่งเขาก็เป็นหวานใจของน้องเมย์ได้โพสต์ภาพและระบุข้อความในอินสตาแกรมหลังจากทราบข่าวน้องเมย์

ที่ให้ความเป็นธรรม เพราะว่าไม่เคยคิดจะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ และขอบคุณแฟนกีฬานะครับ เธอบอกว่าชีวิตนั้นไม่เคยเจออะไรหนักหนากว่านี้มาก่อน พร้อมกับให้สัญญาว่าจะเอาเหรียญโอลิมปิกนะครับกลับมาให้ได้นะครับ